ไม่มีใครก่อนเลย ผมคิดไปดีกว่า
เลยนะ
สิบห้า แล้วฝั่งนี้ต้องตัก อ๋อ คัดลิ้น
มันรถคันดินหรือว่าคันดินพันอ๋อ
ชนปุ๊บมันก็พังมันก็ออกมาแล้วไง น้ำพังก็เลยเออมันพังเข้ามาตั้งแต่
มู่สามหมดเลยใช่ไหมพี่ตรงนี้ กัดเซาะตลิ่งลงไปไงคือว่าถึงทาง
มันมันมันซ่อนไป

มาข้างในนะ ก็ก็ อืม เนี่ยรอบเนี้ย ล่าสุดก็ปีห้าแปดนะที่ท่วมหนัก